คุณผู้ชมค่ะเชื่อว่าเมื่อวานนี้หลายคนน่าจะเห็นภาพข่าวตามโซเชียลกันบ้างแล้วนะ
กับภาพที่น้องพีพีอยู่บนเวทีแล้วร้องเพลงไปด้วยร้องไห้ไปด้วยคุณผู้ชม

เอฟซีคนรักน้องพีพีทั้งหลายมารวมกันหน้าจอกันหน่อยคุณผู้ชมนะ
มาร่วมส่งกำลังใจกับน้องพีพีกันเยอะเลยนะคะคือหลายคนเนี่ยไม่ได้มีโอกาสมาเจอตัวเป็นน้องที่กรุงเทพคุณผู้ชม
ส่งกำลังใจผ่านทางหน้าจอบันเทิงไทยรัฐกันได้อย่างที่ทราบกันดีตอนนี้คุณแม่น้องป่วยนะคะ
แต่ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมตัวน้องเองเนี่ยก็รับงานไว้แน่นมากแล้วคือน้องด้วยความมีสปีริตไม่ปฏิเสธงานก็ต้องกลับมาทำงานหนักแทบทุกวันค่ะ
หลังจากจบกิจกรรมบนเวทีนี้นะน้องพีพีออกมาเจอแฟนคลับค่ะก็ทำให้น้องกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่คุณผู้ชม
เพราะว่าแฟนมาส่งกำลังใจให้กับน้องแน่นลานพาร์คพารากรเลยค่ะ
น้องจริงเลยเพราะว่าน้องสู้มากนะไม่แคนเซิลงานใดเลย
แม้ว่าจะอยู่ในช่วงที่ไม่สบายใจเรื่องคุณแม่อย่างที่ทราบกันเนาะ
ยังคงทำงานทำหน้าที่อย่างเต็มกำลังของน้องแล้วก็ส่งรอยยิ้มให้แฟนอยู่เสมอค่ะ
แต่ครั้งนี้คุณผู้ชมเป็น เอฟ ซี ที่ขอมามอบพลังงานดีให้กับน้องพีพีบ้าง
ก็เลยมีจังหวะที่ทำให้น้องพีพีเนี่ยกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหวระหว่างที่น้องร้องเพลงอยู่
อย่างที่เห็นในคลิปคุณผู้ชมน้องร้องไห้หนักมากเลยนะคุณผู้ชม
จนต้องแบบพักเวทีลงไปซับหน้าก่อนจะกลับขึ้นมาบนเวทีอีกครั้ง
เรียกได้ว่าเสียงเชียร์เสียงกรี๊ดแรงซัพพอร์ตจากแฟนคือแบบมีความหมายกับน้องมากจริงค่ะ
และอีกหนึ่งคนที่ทำให้น้องพีพีเสียงสั่นแทบจะกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ก็คือน้องบิลกิน
คู่จิ้นของเขาแหละก็ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้คือพิสูจน์มิตรภาพสุดจริงนะคะ
ใดก็แล้วแต่เราเป็นกำลังใจกับน้องพีพีแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ค่ะเห็นแบบคนรักน้องพีพีแบบนี้แล้วก็ปลื้มใจแทนน้องจริงคุณผู้ชมค่ะ
เดี๋ยวขอเปลี่ยนอารมณ์นิดนึงก็แล้วกันนะคะ
ยังมีเสียงต่อด้วยนะใช่ไหมอะโอเคค่ะ
บิวกิ้นก็เป็นคนที่มาอยู่กับพีตลอดครับผม
แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือพีในทุกอย่างจริงครับ
ก็ต้องเข้มแข็งครับแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดครับผม
พีเชื่อว่ายังไงทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอนครับ
ใช่แล้วค่ะทุกอย่างต้องดีขึ้นแน่นะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องพีพีด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ